เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะที่ชนบุรีค่ะ
คุณพ่อเนี่ยขับรถไปส่งลูกสาวลูกสาวเพิ่งห้าขวบจะไปส่งที่โรงเรียนค่ะ
ปรากฏว่าเสียหลักตกร่องกลางถนนไปพุ่งชนกับต้นไม้ถูกอัดอยู่แบบนั้น

เด็กร้องไห้ใหญ่เลยนะคะเด็กผู้หญิงห้าขวบ หนูเจ็บใส่ชุดนักเรียนค่ะ
หน้าผากน้องนี่เลือดไหลร้องว่าเจ็บนะคะคือขยับตัวไม่ได้
พ่อก็คอยเอามือลูบหัวปลอบลูกสาวรอเจ้าหน้าที่มาช่วย
รถกระบะของคุณพ่อเสียหลักตกร่องกลางถนน ไปฟาดซ้ำเข้ากับต้นไม้
แล้วก็ถูกอัดติดอยู่คารถที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่บริเวณบ้านคลองใหญ่
ถนนสายสามสิบหกเขตรอยต่อชนบุรีระยองเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดทางงัดสองพ่อลูกออกมา
รถพังเสียหายทั้งคันดูคุณผู้ชมลองดูสภาพรถนะคะ
โอ้โห กว่าจะนำสองพ่อลูกออกมาได้เนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมง
อาการบาดเจ็บของพ่อค่ะพ่อชื่อว่านายนัทธวุฒินะคะ
อายุยี่สิบหกขาหักสองข้างเลยศีรษะแตกเจ็บหน้าอก
ส่วนลูกสาวค่ะ คือขาหักผิดรูปทั้งสองข้างเหมือนกัน
น้องยังเด็กมากเจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าต้องผ่าตัดขาด่วนเลยนะคะ
คุณพ่อส่งตัวต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เพราะคุณพ่อเนี่ยเจ็บหน้าอกแบบรุนแรง
แต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
นายนัทธวุฒิผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนเลิกงานดึก
เช้าต้องขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
ขับออกจากบ้านได้สามกิโลวูบเลยค่ะ
หลับในรถก็เลยเสียหลักนะคะ
ส่วนภรรยาค่ะแล้วก็คือเป็นคุณแม่ของเด็กอะนะคะ
ก็ร้องไห้บอกเลยว่าสามีขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
แถวเทพประสิทธิ์พัทยาออกจากบ้านไม่ได้แป๊บเดียว

ก็สามีคงเหนื่อยมากแล้วก็เลยหลับใน
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติม

ตัวคุณพ่อที่ขับรถหลับในแล้ววูบไปเลย

แต่ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ